ต้องบอกว่าดีใจด้วยนะ อะไรนะ
ได้ข่าวแว่วๆว่าจะแต่งงานแล้วเหรอคะ
ข่าวดีเหลือเกินมันมาแรงกว่าคนยังค่ะยังแต่มันแค่

จริงคุยมาตลอดเนาะ

ฉะนั้นคือมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราเราเราไม่ได้โฟกัสเรื่องแต่งงาน
เราไปโฟกัสเรื่องใหญ่เรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างนี้
ค่ะเพราะว่าลูกมันสำคัญ
อายุมันสำคัญมากกว่าพี่เออ

กลัวไข่มันไม่ผลิตแล้วเลยไม่มี ลูก เออจริงๆต้องยังค่ะ อันนี้เราไปตรวจไหมคะเช็ค

จะแบบจะอะไรยังไง
ค่ะแต่ใจกลัวน้องนุ่นจะแต่งแล้วไม่บอกพี่อะดิคะ
ได้ไหมคะพี่ แบบ เรียบง่ายอะ โอ้โ ห
ใจเราคืออยากแต่งแต่งแบบง่ายๆแบบ private เนี่ยป่ะคะ คือถ้าใน
ในความคิดของนุ่นอะนุ่นเป็น feel ที่ว่าการแต่งงาน
อย่างที่บอกคือคนที่แต่งงานแล้วแบบจัดงานไม่ได้แบบไม่ได้แบบ มีปัญหากับเรื่องพวกนั้นนะ
แต่ว่าด้วยสำหรับนุ่นอะนุ่นเคยให้สัมภาษณ์กับกับรายการหนึ่งว่า คือเราเห็นการไปของแม่ไง

มันก็เลยนุ่นเลยไม่ได้โฟกัสถึงนุ่นถ้าวันหนึ่งแต่ต้องทำไหมต้องทำ
การจะอยู่ร่วมกันอีกสิบปีหรือกี่ปีจนแก่จนเท่ากัน
ยังไงเรื่องพวกนี้ก็ต้องเกิดค่ะแต่นุ่นพยายามให้มันเกิดในรูปแบบที่เรา happy ที่สุด
แบบไม่ไม่ใช่เพื่ออะไรแล้วอะไรเงี้ยคนมันอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีเนาะ
มันเรียนรู้อะไรกันหลายอย่าง อะไรหลาย ๆ อย่างสำคัญกว่าการ
อาจจะเหมือนว่าผ่านเรื่องของคุณแม่มาแล้วเราเราเราเราสู้กันเยอะมาก
เราเหนื่อยเราเหนื่อยกับ กับสิ่งที่เราต้องสู้อยู่อะมัน

เราเฉยๆกับอะไรแบบนี้อะหมายถึงว่าเรา
ก็เรื่องของการแต่งงาน อ่า ใช่เราไม่ได้ยึดติดกับคำว่าถ้าแต่งงาน จะต้องใหญ่โต อะไร พิธีการ

เราเป็นดาราด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะเราถ้า

จะทำให้มันเหมาะสม ผูกข้อ

แต่คุณแม่คุณแม่เขาก็รับรู้

เขารู้ว่าหลุยก็ดูแลเขา

ไม่ใช่แบบไปเฉยแล้วก็ไปยืน

เขาทำเขาก็ช่วยเหลือแบบ

มันไม่ใช่แต่งเพื่อเอาหน้าพ่อแม่
มันเป็นแต่เพื่อให้มันเกิดความถูกต้อง

มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ปีนี้แต่ก็พี่ก็ร้องเพลงดีใจด้วยนะ หนูหนู

เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรก็ตาม
แต่อย่างของนุ่นนี่มันยังอาจจะไม่ได้เริ่ม

เราก็เลยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนเพราะมันไม่ใช่ง่ายนะพี่
เขาก็ไม่เคยจัดพิธีอะไรอยู่แล้ว ซึ่งก็
ต้นตอไว้ว่าเฮ้ยจะต้องทำแบบนี้แบบนี้
เพราะฉะนั้นคือพอพอมันเป็นเรื่องของเราเราก็จะมีความรู้สึก

จะได้ไปยินดีเห็นมานานคู่นี้ สิบ ยินดีค่ะ

สิบกว่า ค่ะ พี่ยังไม่มีแฟนเลยค่ะ

เดี๋ยวหนูหาให้ค่ะ ใครอะ เสียงมันต้องมีค่ะ
น่ากลัวจัง ค่ะ